เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเต็นต์จุดตรวจโควิดเนี่ย
วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยค่ะ

โดนอะไรถล่มไปดูค่ะ
อ้าวนี่นี่อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม
เหตุนี้เกิดที่ด่านตรวจคัดกรอง
แล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดสิบเก้านะคะ
บริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองกระบี่
คุณเห็นไหมจากกล้องนี้นะคะ
เป็นรถพ่วงเทลเลอร์คันแรกเนี่ย

คันแรก คันแรกผ่านไปแล้วเนี่ย คันที่สองไม่รอด
คันที่สองตามมาติดติด แวบผ่านไป ผ่านไปแต่ผ่านไปไม่ได้ค่ะ
ไปเกี่ยวรถมันคันใหญ่ใช่ไหมคุณ
แล้วมันไปเกี่ยวเต็นต์จุดตรวจเกี่ยวเต็นท์ออกไปด้วย
ทำให้เต็นต์สามหลังที่ตั้งตรวจคัดกรองโควิดนี้
พังถล่มโครมลงมาเลยจ้ะ
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งกันตะเลิศเปิดเปลืองสิคะคุณ
ตกอกตกใจหนีตายออกมาจากเต็นต์กันด้วยอันนี้ค่ะ
โอ้โหหวาดเสียวเหมือนกันนะมันเป็นอุบัติเหตุนะคะ

หลังเกิดเหตุเป็นยังไงคะ
โต๊ะเอ่ยเนี่ยเก้าอี้เอ่ยเต็นท์เอ่ย
ตู้กับข้าวของโครงการตู้กับข้าวกระจัดกระจายไป
คนละทิศคนละทางแบบนี้สภาพเป็นแบบนี้
งานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจก็ต้องพากันตามเก็บอะค่ะตาม
รื้อซากเต็นต์ที่มันถล่มลงมาต้องเก็บกวาดเอาอย่างนี้
ดีนะตอนที่เกิดเหตุไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ถูกไหม
มีก็วิ่งหนีไง วิ่งหนีกันกระจัดกระจาย กระเจิดกระเจิงวิ่งหนีทันนะคะ เออ อ๋อคือยังหนีทันว่างั้นเถอะเออค่ะ
แต่โชคดีอย่างที่บอกแหละว่าตอนเกิดเหตุมันอยู่ในช่วงของระหว่างการสับเปลี่ยนเวร
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมันไม่เยอะ มีน้อยใช่แล้วค่ะ คือมีน้อย
แล้วก็เคราะห์ดีด้วยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เบื้องต้นทางตำรวจสภเมืองกระบี่ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเอาไว้แล้ว
ให้ตรวจสอบดูว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของบริษัทเอกชนรายใด
เพื่อที่จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายจ้ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ไหวอย่าฝืน
คันใหญ่ ผ่าน ได้ รอด เต็นท์ไปได้ผ่านไป คัน คือเห็นคันแรกอะ มัน ลอดก็คือรอด ผ่านไป รอดนะ
รอดแต่ไม่รอด

รอลิงกับรอเรือนะ จะรอดแต่ไม่รอดโคร่ม ดูดีๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเรื่องของความสูงของรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามีส่วนเวลาเราขับรถนะคะ